ช่วงนี้เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ป่าการลักลอบสัตว์ป่าต่างๆนะคะถือว่ากำลังได้รับความสนใจ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องของเสือนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรี
วันนี้มาดูเรื่องของช้างกันบ้างที่จังหวัดประจวบคีรีขันนะคะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ที่กำลังกับตำรวจค่ะและก็กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าตรวจยึดช้าง
ภายในสวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขัน
สวมทะเบียนเป็นช้างบ้านนะคะเพื่อที่จะใช้จัดแสดงในสวนสัตว์แห่งนี้นะคะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมความคืบหน้านะคะจากคุณสรอัตระวิรังศรีอรุณนะคะ
รายงานจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เชิญค่ะ
ปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้แบ่งกำลังออกเป็นสองชุด ปูพรมเข้าตรวจสอบช้างภายในสวนสัตว์หัวหิน
หลังจากที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พบข้อมูลว่ามีการนำช้างป่ามาสวมรูปพรรณในพื้นที่แห่งนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือนำโดยนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
พร้อมด้วยตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และทีมสัตวแพทย์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์กว่า ห้าสิบ นาย
เข้าตรวจสอบการครอบครองช้าง เสือโคร่ง และสัตว์ป่าอื่นๆอีกหลายชนิดในพื้นที่สวนสัตว์หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หลังจากเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้พบข้อมูลว่ามีลูกช้างอายุ สี่ ปี และช้างพายอายุ สิบเจ็ด ปี
มีลักษณะไม่ตรงกับข้อมูลที่ระบุไว้ในตัวรูปภัณฑ์
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่อีกชุดได้เข้าตรวจสอบสัตว์ป่าในพื้นที่
ได้พบพิรุธบางประการเกี่ยวกับการครอบครองเสือโคร่งหมีควาย และสัตว์อื่นๆอีกหลายชนิด
ซึ่งจากการตรวจสอบเอกสารพบว่าเป็นเอกสารที่ไม่ถูกต้องและไม่ครบถ้วน เนื่องจากเป็นเอกสารที่ผู้ประกอบการขอขึ้นทะเบียนจัดตั้งสวนสัตว์เท่านั้น
ไม่ใช่เอกสารครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครอง เจ้าหน้าที่จึงได้อายัดช้างสองตัว และแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมนำช้างไปดูแลยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าในจังหวัดลำปางต่อไป
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบเอกสารโดยเฉพาะตั๋วรูปพรรณของช้างที่เหลือนะครับ
ซึ่งบางฉบับไม่ตรงกับลักษณะของช้าง
และกำลังขยายผลไปยังสวนสัตว์อื่นที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
ที่อาจจะมีการนำช้างป่ามาสวมทะเบียน
ซึ่งหากมีความคืบหน้าทีมข่าวก็จะรายงานให้ทราบในช่วงข่าวช่วงต่อไปครับสรอัตลวิหลังศรีอรุณข่าวแถวรัฐทีวีรายงานจากอำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับ